วมไทยสร้างชาติก็ดีหรือว่าพลังประชารัฐก็ดีเนี่ย
ไม่ได้เป็นพรรคที่เป็นผลผลิตจากสังคมไงฮะ
พรรคการเมืองเนี่ยมันต้องเป็นผลผลิตจากสังคม
คือมันต้องเกิดขึ้นจากการรวมกลุ่ม
ความมีฐานทางอุดมการณ์นะครับมีจุดยืนทางการเมือง
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเกาะเกี่ยวเหนียวแน่น

เพื่อที่จะมีวัตถุประสงค์ในการเป็นรัฐบาล
พลังประชารัฐเกิดขึ้นเพื่อเป็นรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
เกิดปี สองห้าหกหนึ่ง ต้องการรัฐบาลในปี
สองห้าหกสอง นะก็ สำเร็จนะครับ ครับค่ะ ค่ะ
อาจจะด้วยกลไกต่างในกฎหมายใน
กลไกสวสองร้อยห้าสิบกลไกในเรื่องระบบเลือกตั้งนะครับ

แต่ครั้งนี้กลไกเหล่านั้นมันหายไปเกือบครึ่งนะ
มันหายไปเกือบครึ่งนะรวมไทยสร้างชาติ

อีกประการหนึ่งคือสองพรรคนี้ไปแตกออกเป็นสองส่วน

พลังประชารัฐก็กระแสแรงเหมือนกันนะคะ
ใช่แต่อันนี้คือแตกเป็นสองส่วนเนี่ย

คือว่าพลเอกประยุทธ์ก็เรียกว่า

ครับ ไม่ใช่หายไปเพราะเขาย้ายมาเนี่ยเขาได้มาไม่หมด

ขณะที่กระแสความนิยมในตัวบุคคล

พอแยกกันเนี่ยกระแสเนี่ยยังอยู่กับพลเอกประยุทธ์มากกว่าพลเอกประวิตร
ขณะที่สสเขตเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ได้มาไม่ถึงตามเป้า

คือเรื่องของเรื่องคือก็มีการทำนายอยู่แล้ว
ว่าสองคนนี้ถ้าหากว่า แข่งกันเองเนี่ยก็จะอ่อนแอ ทั้งคู่แหละนะครับ
น่าสังเกตคือตัวเลขรวมกันจะเท่ากับที่พลังประชารัฐเคยได้ในปี
คราว ที่แล้วอ๋ อหกสอง คือหนึ่งร้อยสิบหกไหม จะถึงไหมหรือ น้อยกว่าอ๋ อ
พอสมควร ทีนี้ทีนี้ผมคิดว่า อืม
ประเด็นมันคือเรื่องของการจะ
ให้คนที่ทำอยู่ไปต่อหรือว่าจะเปลี่ยนใหม่ นะค ค่ะ
ทั้งฝั่งของทั้งฝั่งที่เรียกว่าเป็นฝ่ายค้านปัจจุบัน
ที่เรียกว่าเสรีนิยมหรือฝั่งประชาธิปไตยเนี่ย
เขาก็มาทางนี้ชัดเจน
ก้าวไกลเขาบอกไม่เอามีเราไม่มีสองลุง
ในสุดเพื่อไทยก็ถูกบีบให้ต้อง

มันเลยเกิดการแบ่งข้างขณะที่ทางรวมไทยสร้างชาติ

ทีด้วยนะ วันศุกร์อะ คลิปที่ว่าเราจะเราจะเปลี่ยนจริง ใช่ไหมครับทีนี้มันก็ มันก็ ค่ะ อยากจะเปลี่ยนแบบนี้จริงๆใช่ไหม
สุดไปหน่อยเหมือนกันนะ ผมเข้าใจว่านะ ครับ

ความเหลื่อมล้ำที่มันเยอะก็ต้องแก้ปัญหาคอปชั่นที่เคยมีก็ต้องแก้

ถ้าไม่เปลี่ยนเลยเหมือน เดิมเลยปัญหาก็จะเหมือนเดิมอยู่ แบบเดิมเลยไหม
ใช่ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนไปเพราะไปไปไกลไปหน่อย
แต่เอาละผมคิดที่ผมอธิบายคือว่า ในโค้งสุดท้ายมันคือการแข่งระหว่างสองข้าง
ที่เราพูดกันเนี่ยนะครับก็คือที่แข่งกันจริงๆเลยคือเอาแบบเดิม อนุรักษ์นิยม ใช่ไหมครับกับแบบที่ว่าเสรีนิยมหรือประชาธิปไตยเนี่ย ค่ะ
ตอนนี้มันทำให้การเลือกตั้งคราวนี้ มันทำให้เราเห็นว่าฝั่งไหนชนะ
และผมเข้าใจว่า หรือผมหวังว่าแล้วกันนะครับ ว่าไอ้กระแสของเสียงประชาชนตรงเนี้ย ครับ
มันจะดังไปถึงสวพอสมควร